สำหรับการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนที่จัดขึ้นที่สปลาว
จากประเด็นเรื่องของปัญหาทะเลจีนใต้ที่มีการจับตามองเป็นพิเศษ
ยังคงมีประเด็นอื่นที่ต้องมีการจับตามองกันต่อไปด้วยนะครับ
ติดตามจากคุณจอมพลดาวสุโขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากนครหลวงเวียงจันทร์ของสปปลาวครับ
ดูเหมือนว่าในวันนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติลาวดูจะคึกคักเป็นพิเศษนะครับ
แม้ว่าในวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของการประชุมแล้วก็ตาม
เพราะว่าตามกำหนดการแล้วการประชุมในวันนี้
ดูเหมือนจะมีความสำคัญและมีหลายชาติที่เข้าร่วมการประชุมนะครับ
ท่าทีเกี่ยวข้องกับทะเลจีนใต้รวมถึงประเด็นความมั่นคงอื่นๆครับ
โดยภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นการประชุมอาเซียนบวกสามซึ่งเป็นการพูดคุยระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศจากชาติสมาชิกอาเซียน
กับรัฐมนตรีต่างประเทศของจีน ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นการประชุมแรกของวันนี้นะครับ
โดยในขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศเอเชียตะวันออก ท่ามกลางการจับตาถึงการเผชิญหน้ากันในห้องประชุม
ระหว่างนายจอห์นแครีรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ และนายหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีน เกี่ยวกับปัญหาทะเลจีนใต้
ประเทศและอีกหนึ่งกลุ่มประเทศ
น่าจะมีการพูดถึงคงหนีไม่พ้นภัยการก่อการร้าย
ที่ปัจจุบันมีแนวโน้มการก่อเหตุที่ง่ายขึ้น
เนื่องจากผู้ก่อเหตุในระยะหลัง
เป็นผู้ที่ได้รับแนวคิดสุดโต่ง

รวมทั้งความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีด้วยครับ
โดยหลังจากที่สิ้นสุดการประชุมอาเซียนบวกสามและก็การประชุมระดับรัฐมนตรีต่างประเทศเอเชียตะวันออก
ซึ่งในช่วงครึ่งวันเช้าที่ผ่านมานะครับนายจอห์นแครีรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ
มีกำหนดที่จะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนในช่วงเที่ยงซึ่งก็คืออีกช่วงไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แหละครับ
ผมจอมพลดาวสุโขข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากนครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาวครับ
ครับขอบคุณคุณจอมพลก็ก่อติดตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายของการประชุมเลยนะครับ